สามสิบ ก็คือสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา ครับ
ได้โพสต์ข้อความเนื้อหาภาษาไทยก็คือ
คุณเศรษฐาทวีสิน สหรัฐตั้งตา
ที่จะทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีท่านใหม่
ตลอดจนรัฐบาลและประชาชนไทย
เพื่อสารต่อความร่วมมือที่ยืนนานของเรา
แล้วก็ลงชื่อด้วยภาพทางขวานี้ครับ
ท่านก็คือเอกอัครราชทูตโรเบิร์ตโกเด็ก
แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีกับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับสหรัฐ
ซึ่งเคยมีการจัดเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี
ที่อาคารรัฐสภาสหรัฐณกรุงวอร์ชิงตันไปด้วย
เมื่อสองกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
โดยท่านเอกอัครราชทูตโรเบิร์ตโกเด็ก
เข้ามาดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย

ตั้งแต่ตุลาคมนะครับ